ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เป็นเพลงเก่งของน้องการ์ตูนเขานะครับ
ถ้าถูกหมดจริงแล้วก็สบายมาก
เลยสี่หมื่นรับแล้วก็เหลืออีกเพลงเดียว

เฉลยเลยไหมเอาสิคะเอาไหมอ่านะครับร้องไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สามนะครับเปิดตัวช่วยได้เพลงเก่งของตัวเองนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทถ้าร้องถูกต้องหมดรับสี่หมื่นนะครับ
ถ้าร้องผิดสองหมื่นที่มีอยู่ถูกหักออกครึ่งหนึ่งนะครับ
เหลือหนึ่งหมื่นและจบการแข่งขันนะครับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องการ์ตูนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท น้องการ์ตูนร้อง ร้อง

จากคนเก่งนะคะการ์ตูนนะคะทำได้นะคะในเพลงเก่งด้วยนะคะ
การ์ตูนบอกคุณยายแดงซิว่าสี่หมื่นตรงนี้การ์ตูนจะเอาไปทำอะไรบ้าง
หนูจะเอาไปรักษายายให้หายนะคะ

ยายอยู่กับน้องไปนานๆเน้อ

น้องถ้าดีใจพอแล้วกลับมานี่เนอร์
เอาล่ะเพลงเก่งนะผู้ชายในฝันของพุ่มพวงดวงจันทร์
ก็เป็นไปตามคาดนะครับน้องการ์ตูนทำได้โดยไม่ผิดเลย
ขอประกาศอย่างเป็นทางการแบบโก้หน่อยกันแล้วกันนะคะ
ตอนนี้ร้องได้แล้วค่ะในเพลงเก่งรับไปแล้วค่ะสี่หมื่น

สมัยก่อนเนี่ยคุณยายแดงที่ไม่ได้ไปหาหมอ

แต่ไม่ได้ไปเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปวันหนึ่ง

อันนี้สำคัญด้วยมันหยุดไม่ได้จริง

คุณยายไม่มีสตังค์กันประมาณไหนเนี่ย

ขนาดไข่ใบเดียวนะกินสองคนกับลูกอะค่ะ

กินข้าวกับปลาเค็มหนึ่งตัวตัวละสิบสองบาทก็ได้ค่ะ
เค็มหนึ่งตัวเนี่ยเรากินกี่มื้อ
กินสองมื้อถึงสามมื้อค่ะ

กินบ่อยไหมปลาเค็มเนี่ยมันมาที่บ้านเราบ่อยไหม

แล้วถ้าไม่ทานปลาทูเค็มการ์ตูนอยากทานอะไร
แบบที่แบบอยากทานวู้อย่างนี้เลย

ยายเคยซื้อให้กินแต่ชิ้นห้าบาทสิบบาทค่ะ

ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเท่าไหร่ครับคุณยาย
ค่าน้ำก็ประมาณร้อยกว่าบาท

ค่าไฟนี่ถ้าประหยัดก็ได้ใช้ไฟฟรี

ไม่ถึงเกณฑ์ค่ะต้องต้องทำยังไงค่ะ
คือถ้าไม่ถึงเกณฑ์ว่าอันนี้ก็คือไม่ต้องจ่าย

บัตรที่ไปแลกน้ำปลาอะไรได้แล้วคุณยายได้ไปรับกับเขาไหม

การ์ตูนมีคำถามคำถามหนึ่ง

เป็นหลานเป็นลูกของย่าค่ะ

เป็นหลานค่ะ ค่ะ

เป็นหลานคือพ่อเขาเป็นลูกของพี่สาว
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับยายอีกทีนึง

แต่ว่าทีนี้ไม่ใช่ลูกของลูกเรา

คุณยายแดงถึงเลี้ยงคุณพ่อของน้องการ์ตูนมาคะ?
เพราะว่าแม่แม่ของพ่อเขานะคะ

แกดูแลลูกแกก็ไม่ค่อยทั่วถึง

แล้วก็ยายเห็นพ่อเขาค่ะวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาบางที

ยายก็เลยดูแลเขาค่ะ
เขาว่าเขาเป็นลูกคนเล็กพ่อ

แล้วทำไมคุณยายถึงรับการ์ตูนมาเลี้ยงอะคะ
ก็เพราะว่าพ่อเขามาอยู่กับยาย
แล้วก็พ่อเขาไปเอาแฟนใหม่
เขาเลยฝากน้องมาอยู่กับยาย
แต่ส่วนแม่เขานะทิ้งเขาไปตั้งแต่ได้ขวบกว่าแล้วค่ะ

คุณยายเนี่ยก็เป็นญาติกันก็จริง

คุณยายดีกับการ์ตูนมากไหม?

ดียังไงบ้างคะ

ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าเลยทำอะไรกันกับยายแดง
ยายก็ยังนอนไม่ตื่นค่ะ
เพราะว่าตอนกลางคืนยายก็ไม่ได้นอนหนูก็ไปทำอาหารให้ยาย

แล้วพอยายตื่นเช้า
ยายก็บอกว่ายายอาหารอยู่อยู่บนหัวยายนะ
แล้วก็ยายเขาบอกว่าจ้าจ้า

แล้วพอยายเขาตื่นขึ้นมากินยายเขาก็จะชมว่า
ทำไข่เจียวอร่อยจังเลยอะไรพวกนี้ค่ะ

แล้วเวลาคุณยายทานอาหารที่การ์ตูนทำ

คุณยายทำหน้าแบบไงตอนเคี้ยวอร่อยไหม

ไข่นั้นมันต้องวิเศษมากแน่เลย

งี้คุณยายค่ะ อยากให้คุณยายอวยพรกับรอบนี้เพราะว่ารอบนี้
เป็นรอบที่เงินที่ตั้งไว้ตามเป้าหกหมื่นบาทจะได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวเขาจะฟังเพลงต้นฉบับแล้ว
อยากให้คุณยายอวยพรให้การ์ตูนสักนิดนึงค่ะ
ยายขอให้หนูทำสำเร็จนะลูกนะ สู้ๆนะลูกนะ
ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะลูก ค่ะเอาเต็มความสามารถเลยก็พอละค่ะ ค่ะ

การ์ตูนคะ ทีนี้ได้ฟังคุณยายอวยพรไปแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเพลงโจทย์มันจะเป็นยังไง

แต่เพลงนี้มันหกหมื่นเลยตามที่เราตั้งใจไว้จะมาเอา

นิดนึง แต่พร้อมจะสู้ไหม

มาถึงเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท มาเลยครับ

เป็นจะได้พ่องเจ้า
เพลงนี้กี่เปอร์เซ็นต์เจ้า

เยอะที่สุดเลยตั้งแต่ร้องมาห้าสิบอย่างนี้เราก็ไม่ต้องห่วงการ์ตูนแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
หรือว่าต้องห่วงอะไรบ้างไหมคะ?

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องการ์ตูนครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ

ใช้ไปแล้วหนึ่งแผ่นป้ายเหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าไม่ใช้ก็ต้องตั้งสมาธิดีเนอร์

มูลค่าหกหมื่นบาท

พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ
เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้

เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ
อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเต
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนว่าเสร็จ
เป็นท็อปซิเกล็ดที่เก็บไว้นานพอรู้
แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู
อยากเป็นแฟนอาย
บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน ก็เก็บมาฝันแล้วก็บอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความทรงอาย จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษเอซี คงอยู่ใจนี้บ่อยู่

ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต